สิ่งที่มันเกิดขึ้นยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าคุณอัจฉริยะ ที่ถูก พาดพิงถึงว่ามันเป็นยังไงเรา ก็เรียก เกกัน
ไปร่วมมือกับบังแจ๊กเพื่อปั่นยอดวิว
ปั่นยอดวิวในเพจเฟซบุ๊คของคุณแตงโมเนี่ยนะคะ
ที่สุดแล้วเมื่อวานนี้คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ฟาดแรงพูดถึงประเด็นที่เกิดขึ้นด้วย

ชั่วให้คนอื่น อืมคือคุณอัจฉริยะเนี่ยบอกว่าทนายตั้มเนี่ยไป กล่าวหา ว่า คุณ อัจฉริยะเนี่ยแหละเป็น คนเอา username แล้วก็password ทั้ง Facebook ทั้ง ไอ จี นะครับ วันนี้มา เที่ยงตรงนะครับ เพราะว่า อยากจะ ชี้แจง นะครับหลาย เรื่องหลายราว จากคดีน้อง แตงโม นะค รับ
ไปให้กับบางแจ๊กเพื่อให้เคลื่อนไหวต่างที่เราเห็นกันนั่นแหละค่ะ
แกก็เลยออกมาไลฟ์สดชี้แจงแบบนี้นะคะ
ก็ใช้เวลาในการไลฟ์ผ่านช่องยูทูปของโคนันเมืองไทยประมาณ สิบ นาที
ตอบโต้ทั้งภาพแล้วก็เฟซบุ๊คของคุณแตงโมที่อยู่ดีก็มีการเคลื่อนไหวทุกสองชั่วโมงตั้งแต่วันเสาร์แล้วนะ
คุณอัจฉริยะสรุปแบบนี้ยืนยันชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่าไม่ได้ร่วมมือกับบังแจ๊ก
ไม่เคยพูดคุยหรือติดต่อเป็นการ ส่วนตัว กับคุณแม่ของคุณ แตงโม ผม ยังไม่เคยเจอคุณ แม่น้องแตงโมเลย นะ
ภาพที่ถูกปล่อยออกมาก็มาจากมือถือที่อยู่ในความครอบครองของคุณแม่ของคุณแตงโม
ฉะนั้นคุณอัจฉริยะบอกว่าอย่าเอาเขาไปโยงกับคุณแม่ของคุณแตงโม
แล้วหลักฐานที่คุณอัจฉริยะมีก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับภาพที่ถูกเผยแพร่ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ของคุณแตงโมในขณะนี้
คุณอัจฉริยะบอกว่าเดี๋ยวเตรียมจะนำไปยื่นให้กับคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนของวุฒิสภาผ่านคุณหญิงหมอพรทิพย์โรจนสุนันท์ที่วุฒิสภาในวันนี้ด้วยนะคะ
เพื่อขอให้คณะกรรมาธิการชุดนี้มีคำสั่งให้นำเรือออกมาตรวจหาคราบเลือดใหม่อีกครั้งหนึ่ง
คุณอัจฉริยะย้ำชัดว่ามีภาพวิดีโอต่างๆที่มีการทำร้ายกันบนเรือ แล้วใครเป็นคนก่อเหตุบ้างเดี๋ยวจะไปมอบให้กับคุณหญิงหมอพรทิพย์ในวันนี้
เกี่ยวกับคดีหวย สามสิบ ล้านบาท คุณอัจฉริยะบอกว่าถ้าไม่ได้คลิปเสียงจากเขาทนายตั้มก็คงไม่มีชื่อเสียงมาจนถึงทุกวันนี้
แน่นอนแหละครับการกลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้งของโซเชียลมีเดียต่างๆของคุณแตงโมเนี่ยนะครับ
มันนำมาซึ่งการตั้งคำถามว่าใครใครสวมรอยหรือใครแฮ็กมือถือของคุณแตงโมหรือเปล่า
ทางตำรวจบอกถ้าอยากรู้นะคุณแม่หรือว่าครอบครัวของคุณตังโมเนี่ยแจ้งตำรวจเลยหาได้ไม่ยากหรอกไอ้แบบเนี้ย
พลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงครับผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
หรือว่าตำรวจไซเบอร์ก็พูดถึงเรื่องนี้ว่าตำรวจไซเบอร์เนี่ยเขาตรวจสอบหาคนโพสต์
รวมไปถึงตรวจสอบสถานที่ที่ทำการโพสต์ได้ หากคุณแม่และครอบครัวไม่สบายใจ
หรือว่ารู้สึกได้รับความเสียหายก็ไปแจ้งความเลยตำรวจตรวจสอบให้ได้ทันที
ไม่ใช่เรื่องยากครับ พูดถึงการแฮ็กเข้าข้อมูลในมือถือ
ท่านบอกแบบนี้มันทำได้สองแบบก็คือหนึ่งรู้รหัสมือถือ
ท่านบอกแบบนี้นะแต่ลองไปถามผู้เชี่ยวชาญด้านไอทีครับ
อ่า พี่หนุ่ยแบไตหรือว่าคุณหนุ่ยพงศุขหิรัญพฤกษ์เนี่ย
ถือว่าแน่นหนาเลยครับพี่หนุ่ยบอก กรณีมือถือคุณแตงโมมันเป็นไปได้ว่า
ก็ จะสังเกต นะครับ เวลาคุณเล่น Facebook ไม่ว่า จะเป็นบน คอมพิวเตอร์หรือบน สมาร์ทโฟนเนี่ย คุณไม่ต้อง ล็อกอินอีก แล้วนะครับ เพราะคุณไปล็อกคนที่เข้าถึง ข้อมูล ต้อง เป็นคนที่ รู้ รหัสผ่านอยู่แล้วหรือว่าเป็นคน มี มือถือของคุณแตงโมอยู่ในมือเลยอะ
แล้วคุณหนุ่ยมั่นใจว่ากรณีคุณแตงโมไม่น่าจะเป็นการแฮ็กมือถือ
อาจจะไปยืมมือถือคนอื่นหรือคอมคนอื่นเนี่ยไปใช้เครื่องนั้น
แล้วเคยล็อกอินทิ้งไว้อะไรแบบนี้หรือเปล่าที่ คุณหนุ่ยบอกไว้นะครับ ค่ะ ครับ
แล้วคุณหนุ่ยบอกถ้าหากมีการเข้ารหัสที่เครื่องใดเครื่องหนึ่งมาก่อนเนี่ย
ไม่ต้องล็อกอินใหม่ด้วยครับ ซึ่งการตรวจสอบสามารถเช็คย้อนหลัง
ฉะนั้นคนที่น่าสงสัยว่าเป็นคนปล่อยภาพเนี่ย
ให้สังเกตง่ายๆว่ามือถืออยู่ที่ใครก็คนนั้นนั่นแหละ
ที่น่าสงสัยมากที่สุด หรือหากว่าคนโพสต์อยู่ต่างประเทศ

แสดงว่ากรณีนี้ต้องมีคนรู้เห็นหรือว่าร่วมขบวนการมากกว่าสองคนครับ
อันนี้เป็นความเห็นของพี่หนุ่ยแบไตนะ ค่ะ
พรุ่งนี้จะเป็นวันชาปนกิจศพร่างของคุณแตงโมใช่ไหมฮะ ครับ
วันนี้คุณแม่สิตางบัวทองเน็ตไอดอลรุ่นใหญ่อีกคนนึง นะครับ
ออกมาบอกว่า คุณแม่พนิดา ฟังสิตางนะ ลุกขึ้นมาสู้เถอะ คือประชาชน จับมือ
ทวงความยุติธรรมให้ลูกเถอะ อย่า เพิ่งรีบเผาเลย แต่ว่า คุณแม่ไม่ต้อง กลัวคุณแม่จะเป็นผู้หญิง
คือประชาชนเป็นล้านคนพร้อมจะจับมือสู้ไปกับคุณแม่
เลื่อนงานเผาก่อนนะคะ นะอย่าเพิ่งเผามัน
แล้วคุณแม่ไม่ต้องกลัวคุณแม่จะเป็นผู้หญิงที่เป็นนางเอก
สำหรับไม่แค่คนไทยนะคุณแม่ แค่เพจแฟนคลับนักข่าว
ที่ฉันรู้จักก็ทั่วก็ครึ่ง ครึ่งโลกแล้วมั้ง
ถ้าคุณแม่ลุกขึ้นมาเนี่ย คือฉันเชื่อ
ถ้ามาหาความจริงให้แตงโม คุณแม่จะเป็นนางเอกตัวจริง
ในภาพยนตร์เรื่องนี้เลยค่ะแล้วลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์เอาแค่ตอนสืบคดีโมเนี่ยลิขสิทธิ์ประวัติชีวิตโม
ขายได้เป็นร้อยล้านเลยคุณแม่ทุกประเทศสนใจ
ฉันยินดีประสานงานให้ขายลิขสิทธิ์เรื่องนี้
หวานล้อมและใช้คำว่าฉันกราบขอร้อง
เนื้อหาในคลิปนะครับก็หวานล้อมวิงวอน
อยากให้แม่ออกมาเรียกร้องความยุติธรรมให้ลูกสาวก่อน
และไม่ต้องกลัวอะไรมีคนพร้อมยืนเคียงข้างคุณแม่เสมอ

แม่ไม่สู้อย่างเดียวได้แน่นอน
แม่จะกลายเป็นนางเอกได้ใจคนทั้งประเทศ
รวมไปถึงชาวต่างชาติที่เขาติดตามคดีการเสียชีวิต

ยังเชื่ออีกว่าชีวประวัติของคุณตังโมเนี่ย
มีหลายประเทศสนใจซื้อลิขสิทธิ์ไปทำภาพยนตร์
อันนี้อันนี้จริงแหละนะ
เพราะคดีมันค่อนข้างจะมีความโด่งดังนะครับ

คุณแม่สีตางเขาจะติดต่อประสานงานให้

คุณแม่ของน้องแตงโม